การเล่นโนราโรงครูนั้นเมื่อทำบทจนครบสิบสองบทแล้วก็แสดงสิบสองเรื่องต่อไปแต่ละเรื่องว่ากลอนแปดเพียงหนึ่งบทมีตัวละครเพียงสองตัวคือตัวนายโรงกับพรานซึ่งจะแสดงเรื่องพระสุทนมโนราเป็นเรื่องแรกดังนี้